มาต่อกันอีกสักสองสามประเด็นนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องพิจารณาคดีที่ศาลจังหวัดจันทบุรี
ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่มีคนเสียชีวิตไปสามรายแล้วก็บาดเจ็บสองคนนะคะ

เมื่อสักครู่นี้ที่เรานำเสนอไปเป็นกรณีทางฝากฝั่งของคนก่อเหตุแล้วเขาก็เสียชีวิตด้วย
คือทางพลตำรวจรีธารินเราได้คุยกับอดีตภรรยาของพลตำรวจรีธาริน
และนักข่าวของเราบอกว่าช่วงจังหวะที่กำลังคุยกับอดีตภรรยาของพลตำรวจรีธาริน
ที่เป็นฝ่ายจำเลยแล้วก็เป็นคนก่อเหตุแล้วเขาก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยค่ะ
มีลูกชายของทางทนายบัญชาซึ่งเป็นทนายความฝ่ายโจทย์
ซึ่งนายบัญชาเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต แล้วภรรยาของทนายบัญชาก็ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ
ลูกชายของเขาอะไปพอดีแล้วเขาก็เหมือนกับไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ที่เห็นหน้านางเขมจิราอดีตภรรยาของคนก่อเหตุที่คุยกับนักข่าวของเรา
ก็คนที่ยิงพ่อกับแม่เขาถู กค่ะคือพ่อเขาเสียชีวิต
ทีมข่าวของเราก็ได้มีโอกาสคุยกับลูกชายของทนายบัญชานะคะ
เขาให้สัมภาษณ์กับเราเอาไว้แบบนี้ค่ะได้เล่าถึงอาการของแม่ก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกชายบอกว่าช็อกมาก
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวของเขา
คือพ่อเนี่ยทนายบัญชาเนี่ยพ่อเสียชีวิตเลย
ส่วนแม่เนี่ยนางสุภาพรคือบาดเจ็บสาหัส
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในศาล
ส่วนรายละเอียดอื่นยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรค่ะ
ออกความเห็นอะไรเยอะก็ขอให้ตำรวจทำงาน ดีกว่า
แล้วก็ค่อยหายใจหายคอสักพักหนึ่งคือตอนนี้มันมันช็อกมากครับมันค่อนข้างช็อกก็เลยยัง
อยากไม่อยาก ว่าก่อนเกิดเหตุพ่อได้บอกอะไรเราบ้างไหมครับว่ามีปัญหาเรื่องพ่อ เอ่อยังยังพูดยังไม่ขอพูดดีกว่าครับผมคือก็ทราบครับแต่ยังไม่
เดี๋ยวรอดูอาการคุณแม่ก่อนครับผม อาการของคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างยังตอบโต้หรือว่าตอบสนองอะไร
กันไหมพูดคุยกับเราได้ตามปกติไหมหรือยังไง

อืม ซึ่งก็เสียชีวิตไปสามรายนะคะเหตุการณ์นี้
เดี๋ยวจะต้องส่งร่างของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรด้วย
ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะทางครอบครัวก็ไปดูศพกัน
นักข่าวบอกว่า ลูกชายของทนายบัญชาเนี่ยถึงขั้นไปนั่งฟังนางเขมจุรา
อดีตภรรยาของพลตรีธารินเนี่ยตอนให้สัมภาษณ์เลยด้วยซ้ำ
แล้วก็มีสีหน้าที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก
เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องมีสองมุมคดีแน่นอนนะฮะคดีเขาต่อเนื่องมายาวนานนะครับ
ทีนี้ไปดูประวัติของพลตมตรีธารินจันทราทิพย์หน่อยนะครับ
ว่าตอนที่รับราชการตำรวจเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะพลตรีธารินนะครับเป็นอดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชัยนาธ
แล้วก็ไปเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากด้วยนะ
เป็นอดีตภูมิครับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ตอนที่เกษียณเนี่ยนะฮะเกษียณในตำแหน่งรองเจรตำรวจนะฮะ
สัญญาบัตรเจ็ดนะครับ อันนี้คือพลตำรวจตรีธารินฝ่ายก่อเหตุที่ยิงใส่เขาก่อนเลยนะครับ
ส่วนทางทนายบัญชานะฮะทนายความนะครับ
ทนายบัญชาปรมีสุนาพร เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
นอกจากเป็นทนายความชื่อดังทำหลายคดีดังให้กับบุคคลดังหลายคนแล้วนะครับ
ยังเคยเป็นกรรมธิการประจำคณะกรรมธิการการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตและประพฤติมิชอบของวุฒิสภา
เป็นอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศด้วยนะครับ
เป็นอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้วยแล้วก็อย่างที่เรียนท่านไปนะฮะเป็นทนายความให้กับ อดีตนายกคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในคดีเกี่ยวกับ โครงการรับจำนำข้าวนะครับ
ก็จากประวัติที่คุณภาคภูมิบอกไปทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่เคยเป็นลูกน้องของพลตำรวจรีธารินนะคะ
พอเรารู้ว่าเคยทำงานที่ไหนยังไงก็ตามไปอยากจะไปคุยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะจริงแล้วพลตำรวจรีธารินคนก่อเหตุเนี่ยเขามีอุปนิสัยยังไง นี่นะคะ ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ
ร้อยตำรวจเอกอรุณสุขใสอายุหกสิบสองคนนี้

ก็ปกติแล้วพลตำรวจรีธารินก็เป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่าย
ไม่มีปัญหากับใครเป็นคนเจ้าระเบียบใจร้อน
สั่งงานอะไรไปก็จะคอยตามความคืบหน้าตลอด
คือลูกน้องห้ามหละหลวมในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ที่ลูกน้องทุกคนจำได้ก็คือเป็นคนมีน้ำใจนะ
รักลูกน้องถ้าไม่ผิดท่านก็ช่วย
แต่ถ้าผิดก็ต้องแบบไม่เอาไว้อะค่ะ
เคยร่วมงานกันมาท่านใจร้อนเหมือนกัน
แต่ไม่เคยเห็นว่าใจร้อนหรือมีความรุนแรงอะไร

พอเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศาลจังหวัดจันทบุรี
ในฐานะที่เป็นลูกน้องเก่าช็อกมากค่ะ
เป็นคนที่ แกเป็นคนที่รักลูกน้องเจ้าระเบียบนะฮะแต่ลูกน้องทุกคนเนี่ยสามารถเข้าพบได้ตลอด
ไม่ไม่เคยนี่ไม่เคยปิดกั้นลูกน้องครับลูกน้องจะมีปัญหาอะไรก็เข้าไปพบแกแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ตลอด ส่วนนิสัยส่วนตัวก็เป็นคนเรียบๆง่ายๆครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใคร
แล้วก็เป็นคนที่เป็นภูมิคับชาที่ดีคนหนึ่งนะครับ
เพราะว่ากับผู้ใต้คับบัญชาแล้วไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
สามารถเข้าพบได้ตลอดเวลา สมัยที่ท่านอยู่ชัยนาทครับ

แต่เรื่องอารมณ์นี้ก็มีบ้างนิดหน่อย
แต่ไม่แต่ไม่ถึงกับมา เล่าร้อนถึงขนาดที่ว่าจะต้องใช้อาวุธปืนใช้อะไร
แต่อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
จะต้องมีมาตรการการรักษาความปลอดภัยที่ศาลให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นจริง
ครับ ไว้ค่อยตามกันต่อ นะคะ
โดยเฉพาะปมที่ดินผืนนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันซับซ้อนจริง